ไปที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรอย่างที่คุณวรพรนะครับเกริ่นเอาไว้
ชายชาวแคนาดาไปกดเงินที่ตู้ไอเทมเงินไม่ออกคลั่ง
อะไรอยู่ข้างหน้าพ่อทุบหมดเลย
เรียบร้อย มาแล้ว เข้าไป
คนถ่ายถ่ายอยู่ไกลนะครับเพราะเขาคลั่งเหลือเกิน
กดเงินไม่ออกฟิลขาดครับเอาหินปลาใส่บานกระจกนะฮะ
นี่คนจะมากดตังค์มั้งเนี่ยไปแล้วไม่ไม่กดแล้วไปกดตู้อื่นแล้ว ค่ะ
ทุ่มครึ่งเองครับ ตำรวจสภ.ปายนะครับ
ไปที่เกิดเหตุเป็นธนาคารแห่งหนึ่งแถวถนนนินยานนท์ตะบนเวียงใต้
พบบานประตูนิรภัยของธนาคารนะถูกหินปลากระจกแตกสี่บานรวดนะครับ
นอกจากนี้จะมีทรัพย์สินอื่นนะครับถูกทำลายแล้วก็เสียหายไปกว่าห้าแสนบาท
ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้ครับนายเคนดักลาสเมเดสเป็นนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาอายุ สี่สิบสี่ ปี
เลือดขึ้นหน้านะครับโวยวายกับตู้บอกเอาเงินไอมานะครับ
แล้วก็เดินเข้าไปธนาคารยังไม่หยุดนะไปพังข้าวของในธนาคารเขายับเยินอะ
โอ้โห รุ่งขึ้นนะครับ เนี่ยฮะคือให้บริการไม่ ได้น่ะให้บริการไม่ได้อะนะครับ โอ้โฮ ค่ะ เละ เลยค่ะ
โอ้โหต้องซ่อมแซมยกใหญ่เลยครับหลังก่อเหตุในเค้นในขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แล้วก็ขี่วนเวียนวนเวียนอยู่ในพื้นที่แล้วครับจนตำรวจไปจับได้
ตำรวจแจ้งข้อหานะครับบุกรุกทำให้เสียทรัพย
แล้วก็ข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด
หลังจากตรวจพบว่าในเค้นเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ที่ได้รับอนุญาตก็ควบคุมตัวนะครับเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ